วานเข้าแอปขนาดโหลดไว้ล่วงหน้าแล้วนะ ค่ะ
ก็เข้าตอนที่เข้ารายการเนี่ยเข้าไม่ได้
เดี๋ยวนะพี่หมายถึงแอปปลูกกันเหรอ?

เนี่ยฮะเข้าไม่ได้จนกระทั่งหัวค่ำของเมื่อวานก็เลยถอดใจแล้ว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอ่านข่าวเสร็จว่ากันใหม่
แต่เห็นคนจดแจ้งไปแสนกว่ารายแล้วนะ
ใช่ก็คิดดูสิเมื่อวานตอนเย็นนะนะเท่าที่ดูสถิติคนเข้าไปดูในเว็บเก้าล้านกว่าครั้ง

เฮ้ยแต่ประเทศไทยนี่สุดยอดนะ

เพราะว่าคุณผู้ชมครับทันทีที่ปลดล็อกเที่ยงคืนของวันที่เก้า
กัญชามันโตเทียมหลังคาเลยนะ
จริงพี่อยู่ดีนะทำไมแบบมันต้นใหญ่ต้นโต
นี่แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีมันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะบ้านเรา

เออ หยอกกันเก่งนะพวกเราเนี่ย
เอาคุณผู้ชมฮะล่มตั้งแต่วันแรกเลยนะครับสำหรับทั้งเว็บไซต์ทั้งแอปปลูกกัน ครับ
เอาไปดูที่ขอนแก่นก่อนบรรยากาศเป็นยังไง

เขาไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันกันเนี่ย
มานั่งคุยกันเธอลงได้ไหมฉันลงไม่ได้ฉันหมุนติ้วเลย
นะครับนี่ฮะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหาร
และยาหรือว่าออยนะครับเพื่อออกใบรับจดแจ้งการปลูกกัญชา
แต่กว่าจะลงทะเบียนได้ครับโอ้โหอย่างที่บอกหมุนติ้วหมุนติ้ว
ของผมเนี่ยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปนี่แบบนี้เลย
แล้วก็รหัสผ่านไปเฮ้ยเรากดรหัสผิดเหรอวะ

นี่พี่คนนี้เขาถ้าเข้าตั้งแต่เช้าเนี่ยอาจจะล่มแบบพี่เบิร์ตนะ

นี่ครับเข้าไม่ได้นึกว่าเราจำรหัสผิดไม่ใช่ครับมันล่ม
จากการพูดคุยกับนายทารินพรมเจริญนะครับท่านอายุสี่สิบเก้าปี
เล่าบอกว่าชาวบ้านหรือครอบครัวต่างเนี่ยนะที่เขาจะลงทะเบียนเนี่ย
คือขออนุญาตปลูกเพื่อไว้ใช้ใน ครัวเรือนครอบครัว
เอาไปทำอะไรล่ะพี่ต้มไก่ไง มาต้องใส่ต้มไก่แกงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไว้ใช้รักษาอาการตามแพทย์แนะนำก็อย่า
จะปลูกสักต้นสองต้นเท่านั้นแหละ นะจึงลงทะเบียนตามขั้นตอนแต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ค่ะ
ก็หมุนติ้วติ้วติ้วติ้วแต่ไม่เป็นไรล่ะไม่ละความพยายามเหมือนผมเช่นกัน
เดี๋ยวจะลงให้ได้ครับเอาลองฟังพี่ทารินหน่อยฮะ
ลงทะเบียนวันนี้ยังไม่ได้เลยหมุนติ้วอยู่เลย
ก็ลงไปเรื่อยจนกว่าจะได้นั่นแหละ
ใช้เองใช้ประโยชน์ในบ้าน ใช่ใช่เอาไว้ ใส่อาหาร ปรุงอาหาร กินในบ้านนี่แหละ
ไม่ใช่แค่ที่ขอนแก่นนะครับที่ประสบปัญหานี้
ชาวบ้านในหลายพื้นที่เจอปัญหาเว็บแล้วก็แอปล่มนะครับ
หลายคนเข้าไปสะท้อนปัญหาไปคอมเมนต์ในเพจเฟซบุ๊คของออยเลยนะ
เช่นเว็บล่มพอกับตอนลงทะเบียนคนละครึ่งเลย
เออจริงนะ เออบางคนบอกว่าเข้าไปลงทะเบียนร้อยกว่ารอบก็ยังไม่ได้
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งโอ้โหอันนี้อันนี้แบบว่าประชดเก่ง
เจ็บแสบ แห้งตายคาต้นไปแล้ว เออนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ทางเพจเขาออกมายอมรับแล้วก็มาขออภัยนะ
เนื่องจากมีการลงทะเบียนเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับ
ทำให้ระบบล่าช้าแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งแก้ไขระบบแล้ว
แก้แล้วใช่ไหมทีมข่าวเข้าไปตรวจสอบเลยเออใช้ได้แล้วจริงนะของเมื่อวานนี้นะ
วันแรกครับสรุปหน่อยจากการตรวจสอบข้อมูลครับ เมื่อเวลาสิบหก นาฬิกา ห้า สิบ นาทีของ เมื่อวานนี้ อาวุโส มาดามเบิ้งเลย คำแบบ ทำให้ ได้ยิน
พบว่ามีผู้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์เว็บไซต์ปลูกกัน มากกว่า เก้า ล้านครั้งอย่างที่ดอมบอกไป
แต่มีการรับจดแจ้งมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ใบหมายถึงใบจดแจ้งนะ
ส่วนกัญชงอะกัญชงก็ได้รับความสนใจพอสมควร มีการรับจดแจ้งกว่า ห้าพัน ใบครับ
ก็อย่างที่บอกว่าแหมมันเป็นปฏิหารสายเขียวจริง
ปลดล็อกวันเดียวปุ๊บต้นมันโตมันสูงเกินรั้วเลยอะ

คือบางคนเขาแอบปลูกหลังบ้านไงคุณผู้ชม

เอ้าเอาความจริงมาพูดเอาใหม่ขอขอขอเอาใหม่
คือพอปลดล็อกปั๊บเนี่ยเอามาปลูกหน้าบ้านกันแล้วต้นมันก็สูงสูง

เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยนะปลูกกลายเป็นไม้ประดับเลยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูสิ
อย่าบอกนะว่าปลูกข้ามคืนแล้วได้แบบนี้ เรียกย้ายย้ายจากหลังบ้านเลยนะ
ก็รู้กันนั่นแหละเนี่ยค่ะที่บ้านข้ามตำบลบ้านเป็ดในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
คือส่วนใหญ่นะไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาก็เนี่ยกำลังใส่ปุ๋ยกำลังดูแลอยู่เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้หวังผลทางการค้าส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกปลูกต้มไก่ต้มเนื้อให้รสชาติมันดีมันหวานมันกลมกล่อม
แล้วก็ใช้เป็นยารักษาโรคส่วนทางสาธารณสุขขอนแก่นเขาขอความร่วมมือนะ
ว่าอยากให้ประชาชนที่ปลูกเนี่ยลงทะเบียนปลูกกันให้หน่อยเพราะว่าอย่างน้อยภาครัฐเขาก็จะได้มีข้อมูลไง
จะได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ครั้งต่อไป นี่ที่ขอนแก่นแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
ที่พยาวที่พยาวค่ะกลุ่มผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่นอกพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ย
เขาดีใจนะที่รัฐบาลปลดล็อกให้เพราะอะไรเพราะกลุ่มผู้สูงอายุเขาจะเอาพวกกัญชามาชง
ชงกับน้ำร้อนดื่มทีนี้มันก็ไม่ต้องหลบซ่อนก็สบายใจแล้ว
ซึ่งน้ำกัญชาที่กลุ่มผู้สูงอายุดื่มเนี่ยนะคะเขาจะเอาดอกกัญชาผสมกับใบชาปกตินั่นแหละ
ชงกับน้ำร้อนสรรพคุณเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงดีปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บโรคเบาหวานความดันไขมัน
ความจำเสื่อมพวกแบบแพ็คเกจโรคที่มันจะมากับผู้สูงอายุแบบนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยให้ผ่อนคลายไง
แต่จริงปีที่แล้วเนี่ยผมเคยได้ลองนะ

มีร้านขายชาที่เป็นชากัญชา

อยู่ในตลาดเนี่ยถ้าชิมแล้วมีอาการอะไรหรือมีรสอะไรลองมาบอกกันหน่อยอยากรู้เหมือนกันนะฮะ

คุณผู้ชมคนไหนเมื่อวานนี้ลองเข้าแล้วล่มนะลองเข้าตามพี่เบิร์ตเลยตอนนี้อาจจะได้
เข้าได้แล้วฮะที่แอปปลูกการผมผมลองให้แล้ว นะฮะ
ก็ลองดูแล้ว ก็ยังไงมีคำเตือนนะ สมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยเขาออกมาเตือนนะครับ ค่ะ
เด็ก สตรีมีคัน อย่าเด็ดขาดนะฮะหรือว่าต้องปรึกษาคุณหมอนะ
และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เคยมีประวัติทางจิตเวท

จะยิ่งหลอนนะอันนี้พูดจริงสมาคมจิตเวทเนี่ยเขาออกมาบอกเลยนะ
บอกกระทรวงสาธารณสุขต้องย้ำเรื่องนี้กับประชาชนให้เยอะนะ

หรือไม่เข้าไปในติ๊กต๊อกติดแฮชแท็กอยากรู้เดี๋ยวดอมเล่า
ครับผม นี่ขายของซะหน่อยขายของซะหน่อยไม่เพราะว่าผมทำอธิบายว่าว่ากลุ่มคนแบบไหนที่ไม่ควรใช้กัญชาบ้าง
คือมันจะมีอย่างที่พี่เบิร์ตบอกถูกต้องเลยแล้วก็คนที่ต้องทำงานกับเครื่องจักร

ถ้าดูดอมไม่เข้าใจเนี่ยมันมีอีกสองแฮชแท็กครับ มีเบิร์ตเล่าเองด้วยแล้วก็มี
ขอบคุณมากครับไปข่าวต่อไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้พี่เบิร์ตเป็นวัยรุ่นพลังใบแล้วใช่ไหม

อีกคนนึงเรื่องสมุนไพรไว้ใจบีมะ
พี่บีมพลังใบก่อนอันนี้ใบกระท่อม
ตอนนี้เข้าสู่วงการใบกัญชาแล้วคุณผู้ชม
แล้วพี่บีมไลฟ์ขอบคุณใครบ้างไปฟังกัน
ขอบคุณท่านอนุทินเผ่าจินดาและหลาย ๆ ท่านเลยเนี่ยทำให้วันนี้เราเสรี four twenty นะน้องจ๋าความรู้มีมากมาย อันเนี้ยพันธุ์ไทยง่าย ๆ เพื่อเป็นทางการแพทย์และพื้นบ้านนะครับบิมจะบอกว่า

ปลดกัญชาวันเดียว

ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยเร่งดีจัง

รู้จัก ที่นี่บราซิล

โอ้ย สูง

ผลักดันให้มีการปลดล็อกกัญชานี่แหละครับ

แฉกนี่แหละต้อนรับการปลดล็อกกัญชาวันแรกเลย
เคี้ยวโชว์มันซะเลยแต่เขาบอกโอ้โหเพิ่งจะพ่นยามาด้วย

พี่บีมบอกว่าในเมื่อปลดล็อกกัญชาแล้ว
รัฐบาลต้องปลดล็อกให้มันจริงจัง
ให้ความรู้ประชาชนอย่างชัดแจ้งว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เช่นวันนี้หลายสื่อนำเสนอข่าวว่าสูบได้แต่ต้องสูบในเคหสถาน
ห้ามสูบแล้วกลิ่นรบกวนผู้อื่นทำเชิงพาณิชย์ได้
แต่ต้องจดแจ้งให้ถูกต้องในแอปปลูกกันนั่นเอง
แล้วพี่บีมก็บอกว่ารัฐต้องเปิดข้อกฎหมายให้ชัดเจนว่า
ส่วนที่ผิดคือหนึ่งสูบในที่สาธารณะ
พี่บีมยังบอกด้วยว่าจริงแล้วทางการแพทย์แบบแท้จริง
บางทีใช้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ต้องมีเครื่องตรวจชัดเจน
ตรวจให้ชัดถึงจะปลดล็อกอย่างถูกต้องประชาชน

พี่บีมยังทิ้งท้ายอีกว่ากัญชาต้องใช้ให้ถูกใช้ให้ควร

เพราะกัญชามันก็มีทั้งคุณและมีทั้งโทษ
ข้อดีคือสามารถใช้ในทางการแพทย์รักษาโรคได้

มันจะเป็นผลเสียได้ก็รู้จักใช้แต่พอดี

เพราะว่าพี่บีมเขาก็ห่วงเยาวชนจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดครับ
ยังไม่จบแค่พี่บีมครับพี่แท็กด้วยฮะ
กกระถางมาแบบนี้เลยนะต้อนรับกัญชาด้วยกัน

โพสต์ว่าผมชอบปลูกต้นไม้ครับ
วงเล็บอย่าโลกสวยนะปลูกเพื่อทำอาหารอร่อยมาก
ใส่เตี๋ยวใส่ข้าวผัดพลังดอกก้านใบตัวพ่อมาละ
สารเคมีผมไม่ชอบผมชอบสมุนไพร
ยิ้มสยามพร้อมมากได้ทุกสายพันธุ์
แท็กมาแล้วจ้ะพลังดอกพลังก้านนี่สิพี่เขียวของจริง

ใช่ค่ะแล้วก็ยิ่งวันนี้นะสิบมิถุนาใช่ไหม
เขามีงานจัดใหญ่เลยที่บุรีรำพี่เบิร์ดดอม
งาน สามร้อยหกสิบ องศาปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไร

แล้วเขาจะมีพวกขาหมูกัญชามีแจกต้นกัญชาเนี่ยล้านต้นด้วย